บรรยากาศขณะนี้ที่บริเวณแยกอรุณอมรินทร์นั้นพบว่าประชาชนยังคงบางตา โดยส่วนใหญ่เลือกที่จะเดินทางมุ่งหน้าไปยังโรงพยาบาลศิริราช
ขณะที่เส้นทางการเดินทางนั้นยังคงเปิดให้ประชาชนสัญจรได้ตามปกติ
ค่ะ ขณะนี้นะคะตำรวจจราจรได้ปิดเส้นทางการจราจรถนนอรุณอมรินทร์มุ่งหน้าโรงพยาบาลศิริราชตั้งแต่เวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาที
ส่วนพื้นที่โดยรอบยังคงเปิดให้ประชาชนใช้เส้นทางสัญจรได้ตามปกติ
ขณะที่ส่วนใหญ่เดินเท้ามุ่งหน้าไปที่โรงพยาบาลศิริราช เพื่อร่วมเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศ
มาส่งเสด็จค่ะ พวกเราเนี่ย คนต่างจังหวัดอะก็จะรักพระองค์ท่านมากใกล้ชิดค่ะ
มีความทรงจำเหรอ คือพอมองเห็นท่านท่านก็แบบ มีมีเมตตาค่ะ
พอยกประหัดบวกให้เนี่ยมองสายตาได้เลยว่าท่านมีเมตตาค่ะ ค่ะรักท่านมากเลยค่ะ
ก็วันนี้ก็ตั้งใจว่าจะไป เข้าไปในโรงพยาบาลนะคะเพราะว่ายังไงก็เป็นเด็กศิริราชด้วยค่ะ
มันอึมครึมไปหมดอะค่ะ มันไม่สามารถแบบ จะพูดออกมาอะไรแบบนี้ได้อะ ทุกคนก็เสียใจเหมือนเหมือนกัน
ซึ่งขณะนี้บริเวณแยกอรุณอมรินทร์เจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงทุกฝ่ายประมาณ สามสิบ คน
ร่วมประชุมเพื่อเตรียมอำนวยความสะดวกและดูแลประชาชน มีการจัดเตรียมน้ำดื่มที่มีผู้บริจาคไว้สำหรับประชาชนที่เดินทางมาเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพ
รวมถึงอุปกรณ์ปฐมพยาบาลเบื้องต้นและรถพยาบาล ซึ่งหากเกิดกรณีมีผู้ได้รับบาดเจ็บรุน
แรงก็สามารถนำตัวส่งโรงพยาบาลได้ทันที โดยจะกระจายออกเป็น หก จุดในแยกสำคัญ ได้แก่
แยกสนามหลวง และ หก หน้ากระทรวงกลาโหม
ในส่วนของมูลนิธิปอเต็กตึ๊งนะครับเล็งเห็นถึงถึง ความสำคัญของพระราชพิธีและประชาชน ที่มาเข้าร่วม
ก็คือจะมาดูแลในภาคส่วนของการบริจาคน้ำดื่ม ที่ประชาชนต้องมามาเข้าร่วมในส่งเสด็จครั้งนี้
แล้วก็เรื่องของการเจ็บป่วย
ทุกคนที่เดินจะมีกระเป๋าพยาบาลกระเป๋าปฐมพยาบาลมีแอมโมเนียรองรับ
ส่วนในเรื่องของรถพยาบาลนะครับนอกจากรถพยาบาลที่เรามีจุดจอดหกคัน
ก็ยังมีรถอาสาสมัครที่เป็นรถตู้รองรับประชาชนในกรณีที่จำเป็นจะต้องส่งส่งต่อยังโรงพยาบาลครับ
โดยในวันนี้นะคะจะมีอาสาสมัครเข้าร่วมกว่า สามพัน คน
โดยจะมีหน้าที่เตรียมโรงทานเพื่อบริการอาหารให้กับประชาชนที่เดินทางมาเฝ้าถวายสักการะพระบรมศพ
โดยประชาชนทั่วไปนั้นยังสามารถเดินทางนะคะมาที่บริเวณแยกอรุณอมรินทร์
เพื่อเฝ้าสักการะพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศได้อยู่ค่ะ
รัชนีคำนึงควร ข่าวไทยรัฐทีวี รายงานจากแยกอรุณอมรินทร์